กันที่การแข่งขันวิ่งมาราทอนกันค่ะ
ปกติแล้วนักวิ่งมาราทอนกว่าจะวิ่งเข้าเส้นชัยได้ก็เหนื่อยมากแล้ว
แต่ว่าการแข่งขันที่ประเทศรัสเซียครั้งนี้อาจจะเหนื่อยเป็นพิเศษ
เพราะว่าต้องวิ่งในสภาพอากาศที่หนาวถึงจุดเยือกแข็งเลยค่ะ
นี่นะคะเป็นการแข่งขันวิ่งมาราทอนน้ำแข็งนานาชาติใบคานค่ะ
ถือเป็นหนึ่งในที่สุดของกีฬาเอ็กซ์ตรีมในโลกใบนี้เลยนะคะ
ก็จัดขึ้นที่ทะเลสาบใบคานทางตอนใต้ของไซบีเรียประเทศรัสเซีย
ทะเลสาบนี้นะคะมีความลึกที่สุดในโลก คือจุดที่ลึกที่สุดนี่ลึกถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เมตร
และไฮไลท์ของการแข่งขันครั้งนี้ก็คือผู้เข้าแข่งขันจะต้องวิ่งบนทะเลสาบน้ำแข็งแห่งนี้ค่ะ
โดยรายการนี้นะคะก็มีสองระยะทางให้นักวิ่งมาสู้หนาวเลือกกันค่ะ
ซึ่งก็มีนักวิ่งมากกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกที่มาร่วมกันฝ่าลม ห นาวไปด้วยกันค่ะ З собою.
ตั้งแต่ญี่ปุ่น จีน ยูเครน สโลวาเกีย หรือว่านอร์เวย์
เขาก็เล่าให้ฟังหลังจากเข้าเส้นชัยแล้วนะคะว่า
เป็นการวิ่งมาราทอนที่ยากมากจริงเพราะอากาศมันหนาวสุดค่ะ